ข่าวนี้ก็ต้องบอกว่าน่าเวทนาเด็กน้อยคนหนึ่งเป็นเด็กทามรกวัยเพียงสองเดือนเศษ
มีใครก็ไม่รู้ครับเอาไปฝากไว้กับพลเมืองดีคนหนึ่งบอกว่าเดี๋ยวจะกลับมารับ
สุดท้ายเขาต้องอุ้มไปให้ตำรวจช่วยตามหาพ่อแม่หน่อยว่าเป็นใคร
พลเมืองดีอุ้มเด็กทามรกเพศชายอายุสองเดือนเศษไปที่โรงพักเมืองอุตรดิษฐ์นะครับ
ไปปรึกษาตำรวจหน่อยขอให้ประสานงานติดตามผู้ปกครองที่แท้จริงของเด็กคนนี้รับกลับไปเลี้ยง
พลเมืองดีเขาบอกว่าเขาไปรู้จักกับคนคนหนึ่งเขาไปเจอกันที่สถานบันเทิงก็คือผับแหละนะฮะ
แต่คนนั้นน่ะไม่ใช่พ่อแม่ของเด็กนะแล้วพอรู้จักกันปุ๊บวันต่อมาเขาเอาเด็กคนนี้มาฝากเอาไว้
อ้างว่าเป็นหลานขอฝากหน่อย ผ่านไปหนึ่งวันไม่สามารถติดต่อได้เลยแล้วก็ไม่ยอมไปรับเด็กคืน
ใช่แล้วก็ตอนที่ไปฝากเนี่ยคือบอกว่าฝากว่าแป๊บเดียวเดี๋ยวมาเอาหลานคืนเป็นวันนะฮะ
จากการตรวจสอบพบเอกสารติดตัวคือเด็กคนนี้เขามีสมุดบันทึกประวัติมาด้วย
วันเวลาคลอดชื่ออะไรที่สำคัญชื่อพ่อแม่ชัดเจนมาก
มีขวดนมด้วยเสื้อผ้าผ้าอ้อมผ้าปูที่นอนก็ให้มาครบ
เรื่องต้นก็จะส่งตัวเด็กคนนี้ไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลก่อน
จากนั้นเนี่ยทางบ้านพักเด็กและครอบครัวจะรับไปดูแลนะครับ
ส่วนแม่ของเด็กที่มีการระบุชื่อไว้ในบัตรของโรงพยาบาล
ก็พบว่าเป็นคนอยู่ที่บ้านตึกจังหวัดสุโขทัยตอนนี้ก็ตรวจสอบ
โทรศัพท์ที่แจ้งไว้ก็ติดต่อไม่ได้นะฮะก็กำลังสืบสวนอยู่ว่าใครเป็นพ่อแม่ของเด็กแล้ว
แล้วคนที่ไปฝากเป็นอะไรกับพ่อแม่ของเด็กถึงเอาเด็กคนนี้ไปฝากเอาไว้
หรือว่านั่นน่ะคือพ่อแม่จริงแล้วแค่บอกว่าไม่ใช่พ่อแม่ของเด็กหรือเปล่า
คือหลังจากนี้ตำรวจก็ต้องไปตามสืบกันต่อด้วยนะคะ